สายวันนี้ค่ะตำรวจสพประจันตคามที่จังหวัดปราจีนบุรี
ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในร้านขายของชำ
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าได้กลิ่นโชยมา
พอเปิดเข้าไปดูสองตายายที่ขายของอยู่ในร้านขายของชำเนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเสียชีวิตอยู่ข้างในนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบอกว่าคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันค่ะ
คือสองตายายเนี่ยเขาก็อยู่ที่นี่มายี่สิบสามสิบปีแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของชำ
เพื่อนบ้านบอกว่าขายดีวันหนึ่งได้เงินเป็นพันแล้วก็ชอบเก็บเงินสดเอาไว้ในร้าน
ว่าคนร้ายอาจจะรู้มาทำทีเป็นเหมือนจะขอซื้อของแล้วก็ก่อเหตุฆ่าสองตายายนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านขายของชำที่อยู่ในอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
พบศพนายสมบูรณ์ทักซิโนอายุหกสิบสามปี นางสาวบุญหลายจอมวันอายุหกสิบปี
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันนะคะ
สภาพศพของคุณยายบุญหลายเนี่ยถูกมีดปลายแหลมขนาดยาวสักประมาณหกนิ้วได้
แทงที่บริเวณลำคอด้านซ้ายปักคาคออยู่เลยค่ะ
แล้วก็มีสายไฟรัดคอคุณยายอยู่ด้วย
ส่วนคุณตาสมบูรณ์ถูกมีดปาดคอจนเสียชีวิตนะคะ
สภาพศพคือส่งกลิ่นเน่าเหม็นแล้วอะค่ะขึ้นอืดแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าสามวัน
นายทวีศักดิ์สุรพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้เขาอยู่ห้องเช่าฝั่งตรงกันข้ามกับร้านขายของชำนี้เลยค่ะ
นายทวีศักดิ์บอกว่าช่วงเช้ามืดนะคะสิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่มาจอดที่ร้านขายของชำ
แล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตู
ได้ยินเสียงผู้ชายเรียกตาตาขอซื้อของหน่อย
แต่สักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงร้องดังมากร้องแบบตกใจอะค่ะ
แล้วเสียงก็เงียบหายไป

คืนวันที่สิบเช้าวันที่สิบสามครับประมาณจะสว่างแล้วผมก็ไม่ได้ดูนาฬิกา
ได้ยินเสียงผู้ชายมาเคาะประตูห้องแก
ซื้อของ ครับรถเครื่อง จอดอยู่ข้างนอก เสียงรถเครื่องอยู่ข้างนอก เครื่องไม่ได้ดับ
สักพักนึงได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ร้องแบบเหมือนอะไรโดนทุบอะเหมือนหมูโดนทุบเลยแล้วก็เงียบไปเลย
แล้วก็ แป๊บนึงเสียงรถเครื่องก็ออกไป
ส่วนคนในชุมชนนายบุญมีโสมาก็บอกว่า
หลังจากสิบสามสิงหาคมเนี่ยค่ะหลังจากนายทวีศักดิ์ได้ยินเสียงแปลกเนี่ยนะ
ก็ไม่มีใครเห็นตายายเปิดบ้านขายของเลยนะคะ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะชาวบ้านแถวนี้ก็บอกว่าไม่ได้เอกใจ
คิดว่าตายายคู่นี้อาจจะไปหาหมอที่โรงพยาบาลประจันตคาม
หมออาจจะให้นอนโรงพยาบาลอะไรแบบนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ก็ยังไม่เปิดร้าน
เพื่อนบ้านบอกว่าไปตามหาถึงโรงพยาบาลเลยนะ
ไปถึงโรงพยาบาลประจันตคามเพื่อดูว่าตายายอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่า
พอไปที่โรงพยาบาลประจันตคามก็ไม่มี
ถามต่อไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
สองตายายก็ไม่อยู่ที่นี่
ทีนี้เช้าวันนี้เพื่อนบ้านก็เลยบอกว่า
ตัดสินใจเดินไปหน้าห้องเลย
พอไปถึงหน้าบ้านเท่านั้นแหละโอ้โหเพื่อนบ้านบอกว่ากลิ่นลอยมาเลยนะคะ

ปรากฏว่าพอเข้าไปดูทั้งคู่นอนตายขึ้นอืดอยู่ในบ้านนะคะ แกจะพกเงิน ใส่ไอ้ ไอ้ไหนเรียกอะไรกระเป๋า
จะมีเงินแกชอบโชว์เงินโชว์อะไรนะประมาณนี้นะไปอะไรก็ได้เงินมาเท่าไหร่ก็อวดเขาอะไรเขาเนี่ย
คนมันจ้องก็เยอะว่าชอบโชว์เงิน

แล้วข่าวมาว่าไปตามที่โรงพยาบาลประกินก็ไปเจอ
ผู้ใหญ่มาอะไรมารับรองแล้วเปิดห้องกันตอนเช้า

คนเดินไปเดินมาได้กลิ่นไงกลิ่นมันออกแล้วแมงวันก็บินเข้า
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
พลทหารธนงศักดิ์ทักซิโนอายุยี่สิบสามปี
เขาก็ไปที่บ้านของพ่อแม่ไปทำความสะอาด
เขาก็บอกว่าตัวเขาอยู่ในค่ายทหารมธบสิบสอง
ได้รับโทรศัพท์ว่าพ่อแม่เสียชีวิตก็เลยลางาน
รีบกลับมามาเห็นศพพ่อแม่เนี่ยนะคะโอ้โหเข่าสุดเลยค่ะ
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุสงสารพ่อแม่มาก
พ่อแม่คงจะทรมานมาก
ตอนกลางคืนพ่อก็จะชอบเปิดขาย
คือแบบจะมีคนมาเคาะประตูเรียกซื้อเขาก็เปิดขาย
คราวนี้ผมก็เคยตักเตือนไปแล้วบอกว่าพ่อขายกลางคืนมันอันตรายนะ
พ่อบอกว่าไม่เป็นไรหรอกจำเสียงได้อยู่
พอพอจะจำเสียงคนได้ถ้าเกิดเป็นเสียงไม่คุ้นหรือเสียงอะไรเนี่ย
เขาจะไม่เปิด แต่นี่เป็นเสียงคุ้น

ผมก็บอกเออพูดมาเลยมีอะไร
มาบอกว่าพ่อแม่มึงเสียนะ
บอกเฮ้ย จริงเหรอ เสียได้ไงอะ
ผมเลยบอกผมก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเสียได้ไงอะ

ถึงเสียชีวิตแล้วเสียชีวิตสองคนเลยเหรอ

ตำรวจสพประจันตคามได้ส่งศพตายายทั้งคู่
ชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
และจะส่งศพให้ทางญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวนะคะ

เข้ามาก่อเหตุเพื่อประสงค์ชิงทรัพย์แต่ตายายอาจจะขัดขืน
ก็เลยถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตอยู่กลางห้องนอน
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่ามีคนที่อยู่ห้องเช่าแถวนั้น
หลังเกิดเหตุนี้อยู่ดีก็หายตัวไปพร้อมกับภรรยา
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่ห้องพักอันนี้ด้วยนะคะ
ปรากฏว่าประตูปิดล็อกกุญแจ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวจะตามสองสามีพระยาคู่นี้ที่อยู่ดีหลังเกิดเหตุนี้
หายออกไปจากห้อง ตามตัวไปถามดูว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
แต่ว่าเพื่อนบ้านก็บอกว่าคนร้ายน่าจะรู้ว่าตายายมีเงินสดอยู่ในบ้านค่อนข้างเยอะ
เพราะว่าเคยเอาเงินมาอวดเพื่อนบ้านวันหนึ่งขายของได้เยอะวันหนึ่งเป็นพัน
เก็บเงินเอาไว้ในบ้านหลายหมื่นบาทอะไรแบบนี้
คนที่มาซื้อของตายายก็คงเป็นคนแถวนั้นแหละฮะเพราะว่าขายอยู่ในห้องเช่านะครับ